เดี๋ยวไปดูเรื่องต่อไปอันนี้แปลกไหมก็แปลก
เพราะว่างูสิงตัวนี้มันไปติดอยู่ตรงรางน้ำฝน
ได้ไงงานนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยหน่อยค่ะ
เออ
ตัวใหญ่ด้วยอะ จริงขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
ถ้าอย่างนั้น ไม่ใช่งูอย่างเดียวนะพี่กู้ภัย
อกลงได้จ้ะคุณพี่เขาไปช่วยงูลงมาได้แล้วนะจ๊ะ
คุณค่ะงูมันเลื้อยอยู่ตรงรางน้ำฝนแล้วมันก็ดันไปติดอยู่ในรางอะ
แล้วตอนลงมาหน้าตาแบบหน้าตาน้องเหมือนแบบขอบคุณนะ
ช่วยฉันน่ะไม่มีท่าที่ดุร้ายหรือว่าจะทำร้ายเลยนะแบบยอมแต่โดยดีอะ
คือพี่กู้ภัยหนุ่มคนนี้ชื่อว่าพี่นัทธพลนะคะ
เขาอยู่ทีมอาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์
เขาก็ได้รับแจ้งให้มาจับงูสิงหางลายตัวนี้
เพราะว่ามันขึ้นไปติดอยู่ตรงรางน้ำฝนบนหลังคาบ้านของชาวบ้าน
การจับก็ไม่ธรรมดาไม่มีอุปกรณ์คุณ

ใช้มืออุ้มอุ้มลงมาเหมือนไปจับเหมือนไปจับแมวอะ
อุ้มลงมาแล้วคุณดูดิ หน้าตามันแบบ ลงมาได้แล้ ไม่ได้มี เลยเนาะ
ไม่ใช่อยู่อยู่จะไปจับอย่างนี้ได้คุณต้องมีความชำนาญนะ ใช่คุณ
แล้วก็ปลอดภัยทั้งคนทั้งงูด้วยนะคะ

จับเสร็จปั๊บใช่ไหมเอาลงมาเดี๋ยวเขาจะเอาตัวนี้ไปใส่ถุงกระสอบ
แล้วเดี๋ยวต้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คือว่างูสิงมันไม่มีพิษ

เพราะฉะนั้นคุณพี่เขามีความชำนาญในการจับ
และช่วงนี้บางพื้นที่ฝนตกนะคุณเนาะ
ระวังเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันด้วยนะคะ

หรืออะไรอย่างนี้โทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย

มาช่วยจับก็แล้วกันนะคะเรื่องแบบนี้ต้องใช้ความชำนาญ